คุณผู้ชมคะตำรวจภูธรภาคหนึ่งและตำรวจภูธรภาคห้าได้ร่วมกันจับกลุ่มนักศึกษาห้าคนค่ะ
ที่ได้รับจ้างขนยาเสพติดจับกุมได้พร้อมของกลางยาบ้ากว่าหนึ่งล้านเม็ดนะคะ
โดยได้รับจ้างมาจากขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือ
จ้างให้ไปส่งยาเสพติดในพื้นที่ภาคกลาง
นักศึกษากลุ่มนี้รับสารภาพนะคะว่าได้ค่าจ้างคนละ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็ทำมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้งค่ะ
นายเจษฎาศรีภมร นายบัณฑิตชาวไวยสอ นายอานนท์โพงาม นายบอลชาวหวายสา
และนายอัธพลอุ่นจันดี นักศึกษาจากสถาบันแห่งหนึ่ง
ถูกตำรวจภูทรภาคหนึ่งและตำรวจภูทรภาคห้าร่วมกันจับกลุ่มตัวได้นะคะ
หลังจากตำรวจสืบทราบว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติด
ลำเลียงยาบ้าจำนวนห้าร้อยมัตต์หรือกว่าหนึ่งล้านเมตร
บรรจุในกระสอบปุ๋ยสิบใบทำการซุกซ่อนไว้ที่ป้ายบอกทางริมถนนตัดใหม่
บ้านแสงพระธาตุตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เพื่อให้ขบวนการที่เหลือนำไปส่งต่อให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง
ตำรวจก็ได้มีการเฝ้าติดตามพฤติกรรมค่ะ
ก่อนจะจับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพนะคะ
ว่าได้ลำเลียงยาเสพติดมาจากจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มาพักไว้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อรอนำไปส่งให้กับลูกค้าในกรุงเทพมหานคร
ค่าจ้างคนละ สี่ถึงห้าหมื่น บาท
ที่ผ่านมาเคยรับจ้างขนยาบ้ามาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งค่ะ
ทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งได้ประสานเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง
ตรวจยึดทรัพย์สินของห้าผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งยึดรถยนต์สมุดบัญชีเงินฝากทองรูปภัณฑ์

เจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบหาที่มาของทรัพย์สิน
พร้อมเตรียมขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการที่เหลืออยู่ต่อไปค่ะ